คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้นะคะมากันที่กระแสดราม่าร้อน
หลังจากนั้นก็ถูกจับในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์เข้า
ก็เลยกลายเป็นกระแสดราม่าสนั่นวงการเพลงไทยในบ้านเราไปแล้ว
นั่นมันเป็นในมุมของคนฟังเพลงไง
ทีนี้เรามาฟังในมุมของคนที่เป็นศิลปินเป็นนักร้อง

ว่าเขามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการจัดเก็บค่าลิขสิทธิ์เพลง

หลังจากวงการเพลงเกิดประเด็นดราม่าว่อนโลกโซเชียล
กรณีเจ้าของร้านกาแฟที่จังหวัดแพร่เปิดเพลงผ่านยูทูป
และถูกเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงค่ายดังย่านอโศก
ปรับเงินข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์เพลง
จากกรณีนี้ก็ทำให้มีเหล่าศิลปินนักร้องบางกลุ่ม
ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้
มีทั้งไม่เห็นด้วยและไม่ขอออกความเห็น
ล่าสุดโตศักดิ์สิทธิ์นักร้องหนุ่มมากความสามารถ
ก็ได้เผยมุมมองเรื่องนี้โดยแสดงความคิดเห็นว่า

เชื่อว่าต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลของตัวเอง

สร้างสรรค์ผลงานเพลงเพื่อคนฟัง
ก็มุ่งหวังอยากจะให้ผลงานออกสู่สาธารณะให้มากที่สุด
เป็นเพราะยุคสมัยนี้ที่โซเชียลเข้ามามีบทบาทสำคัญทำให้ค่ายเพลงหรือต้นสังกัดบางค่ายให้ความสำคัญและมีข้อจำกัดมากกว่ายุคก่อนๆค่ะ ผมพูดในฐานะศิลปินของเราอะมันก็มันก็มีหลายมุม
เราตั้งใจทำงานผลงานของเราเนี่ย

คราวนี้มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องมันไม่ได้เป็นเรื่องของศิลปินแล้ว
มันเป็นเรื่องของของบริษัทแล้วก็
ผมว่าถ้าเกิดโทษต้องโทษต้องโทษ ยุคสมัยนี้มากกว่า
แล้วเราก็ดีใจถ้าเกิดเพลงเราไปถึงคนกลุ่มมากที่สุด
เท่าที่ทำได้ในในมุมของศิลปินนะครับ
แต่ในเรื่องของความถูกต้องต่างก็ต้องไปว่ากันในมุมของ
ในมุมของเจ้าของค่ายอะไรก็ต้องว่ากัน

เพราะผมรู้สึกว่าเราทำเพลงมา
เราอยากให้เขาไปถึงกลุ่มคนมากที่สุดเท่าที่ทำได้
การที่เขาเปิดฟังเพลงเราการที่เขากดมาฟังเพลงของเรา
มันคือเขา เราดีใจ